ไปประสบอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันสี่คันครับ
มีกระบะสองเก๋งหนึ่งมอเตอร์ไซค์หนึ่ง
หมอมีนเป็นหนึ่งในนั้นครับแล้วเสียชีวิตครับ
คนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้คือพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
เป็นเลขาธิการแพทยศภาก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ไว้อะไรต่อการจากไปของหมอมีนหรือชื่อจริงคือแพทย์หญิงยานิสาครับ
ในโพสต์เนี่ยระบุว่าอะไรน้องหมอมีน intern หนึ่ง ยี่สิบสามวัน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอในการจากไป เป็นแพทย์จบใหม่ สองพัน
เริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งแพทย์เพิ่มภูมิทักษะโรงพยาบาล
พหลพลพยุหเสนากาญจนบุรี เมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นี่ภาพของหมอมีนครับ ครับ
โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทของราชบุรีเนี่ย ก็คุณ นายแพทย์อิทธิพรนะ
เลขาแพทยศภาก็ให้ข้อมูลว่า
โครงการนี้กว่าจะเป็นหมอหนึ่งคนต้องทุ่มเทเรียนเป็นระยะเวลาหกปี

นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศอย่างยิ่ง
ส่วนอุบัติเหตุเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
แต่ทราบว่าจุดเกิดเหตุเป็นแยกมอตาเขียวกาญจนบุรี

ก็เลยอยากให้ผู้เกี่ยวข้องไปสำรวจพื้นที่ของถนนหน่อย

โดยทางแพทยสภาจะขอประสานข้อมูลเพื่อเป็นแนวทาง
ที่อาจจะช่วยป้องกันป้องปรามเหตุอุบัติเหตุได้ในอนาคตครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงในวงการแพทย์อย่างมากเลย
มีเพจ ที่ชื่อว่าไม่ใช่หมอบ่น

โพลว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเคยหลับในหลังลงเวรหรือไม่
ผลโพลเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนโพลไทยรัฐที่เราทำ

โอ้โหอันตรายมากๆคุณผู้ชมนอกจากนี้ทางเพจยังโพสต์ข้อความ
ฝากความห่วงใยไปถึงบุคลากรการแพทย์ครับ
ว่าถ้าหากคุณง่วงหลังลงเวร
ควรงีบงีบหลับซะหน่อยในโรงพยาบาล

ก่อนจะออกเดินทางกลับบ้านของท่าน

ที่สถานพยาบาลมันก็ต้องมีห้องรับรองหรืออะไรให้ได้แบบ

เขายังสะท้อนมาเลยว่าในโรงพยาบาล
ที่พักดีให้แพทย์เนี่ย
ให้พยาบาลได้งีบสักหน่อยสักชั่วโมง

บางทีต้องไปหาห้องเก็บนู่นเก็บนี่

ก็มันสะท้อนถึงปัญหาขาดแคลนบุคลากรการแพทย์

ตอนนี้ไม่ใช่แค่หมอเท่านั้นนะครับ

ที่จะต้องเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคุณหมออีกทีหนึ่ง

เขาเรียกว่าอะไรนะควงกะควงเวรกัน

อาชีพอื่นก็ไม่ควรจะหลับในขับรถเหมือนกัน